นั่นก็คือเรื่องของการนำเข้าแรงงานเถื่อน

ล่าสุดต้องใช้คำว่าริอาจค่ะ
พระเมียนมาทำตัวเป็นนายหน้า
จ้างคนไทยขนแรงงานชาวเมียนมา

แต่ว่าสุดท้ายทหารไปรวบตัวได้ทั้งหมดค่ะ
ลงลงจากรถทั้งหมดเลยครับลงจากรถทั้งหมดเลยครับ เชิญลงจากรถทั้งหมดเลยครับ พี่มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ ครับ ผมเพราะไอ้ จอดรถที่ใต้หมดเลย เดี๋ยวเอาลงจากรถครับทั้งหมดลงจากรถ

ครับ เชิญลงจากรถทั้งหมดเลยครับ มามามามามาลงมา ใช่ เอานี่มานั่งนี่มานั่ง ลงมาลงมาลงมาทั้งหมดเลยมานั่งตรงนี้ ทั้งหมดนั่นคือแรงงานเถื่อนทั้งนั้นเลยนะคะ

ใช่ค่ะนี่ค่ะคนขับเป็นคนไทย

ชื่อว่าวันลบภูลบางยุงอายุสี่สิบเก้าปี

นี่ค่ะพระสงฆ์รูปนี้เป็นคนว่า

เป็นแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดหกคนค่ะคุณผู้ชม

ราบที่ยี่สิบห้ากองกำลังเทพสตรี
แสดงตัวไปตรวจค้นรถกระบะคันนี้แหละ

ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือหนึ่งหก

ขับผ่านจุดตรวจคลองด่านบ้านหินใหญ่
ตำบลจบรออำเภอกระบุรีของจังหวัดระนองนะคะ
ทีนี้เห็นไหม

โฟกัสไปที่คนขับคือจะตีเนียนไง

ใส่เสื้อของกรมการปก

คุ้นนะ เออ จะอำพลางตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไงนะคะ
แล้วมีพระสงฆ์มาด้วยนั่งข้างคราวนี้เนียนไปใหญ่เลยนะคะ
แต่ไม่สามารถหลุดรอดหรือว่ารอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ไทยไปได้นะคะ
พระเมียนมาเนี่ยชื่อว่าพระหนึ่งฉายาชยันโตอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นพระสังกัดวัดตะแบกโพรงอำเภออ่างทองอำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันนะคะส่วนอีกหกคนไม่มีเอกสารการเดินทางใด
ทั้งสิ้นพระหนึ่งให้การบอกว่ารับชาวเมียนมาเนี่ย
มาจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะนั่งเรือหางยาวมาลงที่กระบุรีของจังหวัดระนอง
เตรียมที่จะไปส่งในพื้นที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ที่พระเมียนมาริอาจทำตัวเป็นนายหน้าค้าแรงงานเถื่อนนะคะ นี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วส่วนค่าจ้างที่ได้เนี่ย
ไม่ได้เป็นเงินสดนะคะได้ค่าตอบแทนเป็นรถยนต์หนึ่งคันนะคะ
และพระหนึ่งจะจ้างให้นายวัลลบซึ่งเป็นคนไทยให้ค่าจ้างครั้งละ ห้าพัน บาท
ขับรถพาแรงงานไปส่งที่โรงงานในจังหวัดชุมพร ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทหารรู้ได้ยังไงคือทหารเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
ไปพบรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยขับมาขับมาในหลายพื้นที่แล้วก็หลายครั้งด้วย
แบบไม่ซ้ำเวลากันมันแปลกนะคะมันมีพิรุธก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ
แล้วสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านก็ประสานกับทหารในพื้นที่จับกลุ่มได้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ
นี่อีกหนึ่งกลุ่มแรงงานเถื่อนที่เข้ามาในผิดกฎหมายใช่ค่ะนี่มา
คนไทยที่ไปร่วมหัวจมท้ายกับขบวนการนี้ต้องเอาผิดหนักเลย